ค่ะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องอุบัติเหตุมาเตือนกันนะคะ
เราย้ำกันเสมอว่าอยากจะให้เคารพกฎวินัยจราจรนะคะ
เพราะถ้าเราไม่ยึดถือไม่เคารพกฎแล้ว
อุบัติเหตุอาจจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ

ส่วนใหญ่แล้วแยกแบบนี้เขาจะปล่อยทีละฝั่งนะคะ
ถ้าดูจากเหตุการณ์นี้แล้วน่าจะปล่อยฝั่งขวามือจากมุมจอที่เราเห็น
ถูกไหมคะมีทางเลี้ยวขวาทั้งตรงไป
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะกระบะคันนึงเนี่ยค่ะมาจากฝั่งฝั่งมุมจอขวาล่างอะ อืม
พุ่งมาก็เลยไปชนกับเก๋งที่เป็นรถ เอส ยู วี ใช่ไหม ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ชนกันเออหมุนเคว้งไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่จอดติดไฟแดงอยู่
คุณผู้ชมเล็กเล็กซ้ายมือเนี่ยก็เลยเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกลางสี่แยกเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดนะทางผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพูดคุยกับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่โดนลูกหลงโดนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ
คนนี้ ชื่อนายวิชัยจำนงค่ะหรือคุณเบนส์อายุยี่สิบเจ็ดปี

เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตอน สี่โมงเย็น
คือตอนนั้นเนี่ยพี่เบ้นเนี่ยเขากำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่
เพื่อที่จะกำลังไปรับออเดอร์จากลูกค้า
ตอนนั้นเนี่ยเขาชี้ให้ดูนะว่าเขาได้รับบาดเจ็บก็คือเป็นแผลถลอกเลย
คือตอนที่จอดอยู่เนี่ยเห็นแล้วแหละว่ามีรถยนต์สองคัน
ชนกันกลางสี่แยกนะคะ
แต่จังหวะนั้นนะคะพอเกิดอุบัติเหตุทางพี่กู้ภัยเนี่ยก็รีบมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวคุณเบ้นผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คืออาการ ปวดเมื่อย
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็มีแผลที่ฝ่ามือซ้ายนะคะ
อาจจะไม่มากมายแต่ดิฉันเชื่อว่ามันก็เป็นผลกระทบทางจิตใจเยอะเหมือนกันนะ
ก็คือต้องหยุดทำงานถึงเจ็ดวันเขาว่าอย่างนั้น
ใช่เลยทีนี้ตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรก็เลยเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องไปพูดคุยกัน
ตกลงค่าเสียหายคุยกันเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ครับ
โดยเรื่องของการซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยก็คือมูลค่า ห้าพันแปดร้อย บาท นี่
จะต้องมีการซ่อมค่าโทรศัพท์มือถือที่ใช้รับออเดอร์อาหารอีก สองพันแปดร้อย บาท
เขาตกลงนะยินยอมจ่ายค่าเสียหายให้ทั้งหมดนะคะ
แต่ตอนนี้พี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้เงินจากคู่กรณีแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
แต่มันต้องเอารถไปซ่อมไงต้องเอามือถือไปซ่อมเขาก็เลยต้องไปยืมเงินจากญาติเพื่อมาจ่ายเองทั้งหมด
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะก็ต้องไปยืมรถแม่ตัวเองออกไปรับออเดอร์เพื่อทำมาหากินกันต่อ
ง่ายง่ายเขาลำบากอะ ใช่ส่วนเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะ
คุณเบ้นเขาใช้พระราชบัญญัติของรถจักรยานยนต์ในการเบิกค่ารักษาเบื้องต้น
เพราะตอนนี้ก็รออยู่ไงรอคู่กรณีให้มาหามาชดใช้ชดเชยให้แต่ก็ยังไม่เคยมา
แต่คำขอโทษก็ยังไม่มาอันนี้คุณเบ้นบอกแบบนั้น
จะมีเพียงแต่เพียงแค่ตัวแทนประกันของคู่กรณีมามาพูดคุยเท่านั้นนะคะ
ทีนี้คุณแบ้นบอกว่าอยากจะขอเรียกค่าสินไหมจากคู่กรณีอีกหนึ่งหมื่นบาท
เพราะอย่างที่คุณชนะบอกไปว่าทำให้เขาต้องหยุดงานเจ็ดวันเขาก็ขาดรายได้
ที่สำคัญนะเขาเพิ่งจะเริ่มทำงานในวันที่นักข่าวไปคุยเนี่ยเป็นวันแรก
แล้วแต่ละวันต่อวันเนี่ยเขามีรายได้ หนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ
เขาก็เลยเรียกค่าสินไหมหมื่นบาท ก็เอาเป็นว่า
เขาได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่คุณขับรถชนกันเนี่ยค่ะ
ทีนี้นะคะมีความคืบหน้าต่อคือในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้
วันจันทร์ที่จะถึงนี่แหละค่ะทางตำรวจจะเรียกทุกฝ่าย
ตกลงไปคุยกันเพื่อหาข้อยุติอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้ทางไทยรัฐทีวีก็คงจะได้นำเสนอ
เรียกว่านำมาเสนอกันให้เป็นอุทาหรณ์
ไม่ได้อยากจะซ้ำเติมหรือต่อว่าใคร
เพราะเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่ให้ดูแล้วก็ให้เราระมัดระวังในการขับรถมากขึ้น
บางทีเราอาจจะขับรถเพลินไม่ทันได้สังเกตไฟจราจรมันก็มีเหมือนกันนะ
แต่ต้องดูให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่สร้างความเสียหายให้ตัวเราเองและผู้อื่นด้วย ครับ